งูเข้าบ้านครับ งูเข้าบ้านแต่ว่าลุ้นหน้าดูลุ้นอะไรติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ ค่ะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้
กรี๊ด กรี๊ด ระบายมันออกมา ระบายมันออกมา อ่า
ตอนนี้วลีของพี่ยุทธ์กำลังมา เสียงนี้เลยกลายเป็นมีมเนอะ
กรี๊ดสิครับกรี๊ดตอนนี้ลุ้นอะไรดอมลุ้นอะไร
ลุ้นงู ลุ้นว่าจะตัวมันจะหลุดไหม ลุ้นงู ลุ้นงูเนี่ยมันจะเข้ามา
พี่ลุ้นผ้าเช็ดตัวว่าพี่มัดกี่รอบ

ผมกลัวมันจะหลุดลงมาเหลือเกิน
นี่แหละครับคือถ้ากู้ภัยมาเขาจะมีไม้บ่วง
แต่อันนี้พี่กู้ภัยยังไม่มาก็เอาไม้ม็อบก่อนแล้วกัน
แล้วชาวเน็ตก็ลุ้นด้วยว่าไอ้ผ้าเช็ดตัวกับงูเนี่ยนะครับ
ใครจะใครจะรอดหรือใครจะไม่รอดก่อนกัน
นี่แหละครับมือนะครับเอาไม้ม็อบตีตีตี
คือเขาบอกว่ามีคนมาให้กำลังใจหลวงพี่เพราะคิดว่า คนที่เอาไม้ม็อบตีเนี่ยเป็นพระ
เพราะว่าสีสีสีเขาไม่ใช่ตัว
คือเจ้าของคลิปมาตอบว่าไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นเป็นคารวาสทั่วไปนี่แหละ
คือจะอาบน้ำแต่ที่พีคก็คือไม่ใช่แค่งูทางมะพร้าวตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่เข้าบ้าน
เจ้าของคลิปบอกว่าเคยแจ็คพอตวันเดียวงูเข้าบ้านสองตัวเช้าตัวหนึ่งค่ำตัวหนึ่งนะครับ
โอ้โหครั้งครั้งนี้มีหมามาช่วยนะมาช่วยเห่าไล่ไปได้นะครับ
บ้านเลขที่มีไหมพี่มีสามสิบเก้าครับ
โอ้ยต่อกันเลยที่งูอันนี้งูเข้ากระโปรงค่ะ
เปิดกระโปรงจับงูค่ะไปนี่นี่กระโปรงรถ
เปิดมา ถอนหายใจทำไมดอมอยากไปช่วยจับเหรอ
งูขึ้นรถค่ะคุณผู้ชมเจ้าของรถเขาจะเอารถมาล้าง
แล้วมันตรงกับวันวิสาขะที่ผ่านมาไง
เปิดกระโปรงหน้ารถโอ้โหโชคมาแน่เลย
เหลือมตัวใหญ่ค่ะขดอยู่ในห้องเครื่องแบบนี้
เมื่อกี้เห็นทันไหมเก้าศูนย์เจ็ดเก้านะคะ
ชาวเน็ตที่เข้าไปดูก็บอกว่าก็ขอให้เจ้าของรถโชคดีแล้วกันนะคะ

นี่ก็งูเหมือนกันเจ้าของสวนกาแฟขี้ชะมดที่กระบี่
เลี้ยงชะมดไว้ เปิดกรงเข้าไป ครับ

งูเหลือมตัวอวบอ้วนเลยนะนอนขดอยู่บนชั้นไม้ในกรงชะมดครับ
เลี้ยงไว้ในสวนยางกาแฟตะบนสายไทยที่อำเภอ
ไม่ได้ตัวเล็ก
น้ำแข็งเข้าไปอยู่ในอยู่ในงูใช่ไหม

เลี้ยงไว้เนี่ยก็ให้กินเมล็ดกาแฟสดไงเพื่อเก็บไปทำเป็นกาแฟขี้ชะมดแล้วก็จะได้เพิ่มมูลค่ากาแฟด้วย และที่สำคัญตัวชะมดอะมันตั้งท้องอยู่
เหมือนเคยนะส่องดูในกรงเท่านั้นแหละโอ้โหเจอต้นเหตุแล้วไอ้นี่เองมันงาบเข้าไปครับ
ชะมดก็สังเวยชีวิตไปเรียบร้อยก็ต้องรีบขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยมาจับเจ้างูเหลือม
แล้วก็ชะมดในท้องงูเหลือมไปด้วยครับ